เที่ยวกันต่อเลยกับงานบุญคุณผู้ชมค่ะนี่เลยแม่บานเย็นรากแก่นของเรานะจ๊ะ
ขอพรให้ตัวเองในสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปชมภาพกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณพลอยคุณเชอรี่ สวยงามมากค่ะ
แม่บอกเลยแม่รำสวยมากเลยนะคะเป็นออริจินัลการรำหมอลำจริง
ภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่ค่ะพี่แคนดี้กับคุณแม่บานเย็นรักแก่นนะคะ
ตั้งใจส่งมาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลยคุณผู้ชมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เมื่อวานนี้ค่ะแม่บานเย็นกับพี่แคนดี้เนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดนครพนม
ตั้งใจไปกราบไหว้ขอพรองค์พญาศรีสัตนคราช
และที่สำคัญค่ะเป็นความตั้งใจของแม่บานเย็นค่ะ
ที่จะขอกลับมารำถวายองค์ปู่เพราะอะไรน่ะเหรอคุณรู้ไหมคะ
เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนค่ะแม่แบนเย็นเนี่ยนะล้มป่วยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยมาขอพรคุณปู่นะคะว่าขอให้ตัวเองหายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ
แล้วพอสุขภาพร่างกายดีขึ้นแม่บานเย็นก็เลยกลับมารำถวายดีกว่า
ตามที่เคยได้สัญญาเอาไว้แม่เนี่ยรำอย่างอ่อนช้อยสวยงามเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูซะก่อนนี่แหม ไปพร้อมอาจารย์วินไทยด้วยนะคะชุดสีดำ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกไว้ก่อนนิดนึงละกัน
แม่เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำค่ะ
คุณผู้ชมนี่นะมีทรงมีแสงเต็มที่ไปเลย
ชาวบ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาไหว้องค์พญาศรีสัตนคราชนะคะ
ต้องหยุดดูแล้วก็ขอถ่ายภาพแม่บานเย็นขณะรำถวายด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่บานเย็นรากแก่นดีกว่าถึงความตั้งใจที่จะมารำในครั้งนี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเป็นไงคุณผู้ชมค่ะนี่คือความตั้งใจของแม่จริงหลายคน
นี่ภาพนี้ชาวเน็ตนะเขาบอกกันว่าลำแสงอะไรแปลกอยู่ตรงข้างหลัง
ทำไมส่งลงมาพอดีพอดีกับแม่บานเย็นลากแก่นเลยนะคะ
คนที่อยู่ในพื้นที่ก็มาเฉลยทีหลังเงาสายไฟครับ
อ๋อ แสงหลอด ไฟด้านบน ไม่ต้อง เงาแสงไฟ เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ หลายคนก็เออหรือว่าอาจจะมองอีกแง่นึง ค่ะ
แสงหลายต้นเลยเนี่ยเห็นไหมพอโดน เป็นแสงไฟอะค่ะแล้วก็ตกกระทบเข้ามา
ก็จะเห็นเป็นลำแสงในคลิปอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ แต่มันดูสวย
แล้วก็แบบว่าทำให้บรรยากาศมันดูแบบ ละมุนเข้าไปอีก ดูละมุน
ใดคือขอให้แม่นะคะแม่บรรเย็นนะก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จะได้มีแรงมาเล่นคอนเสิร์ตให้เราได้ดูอีกนะคะ